เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้ร่วมเรียนรู้และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของย่านคลองสานผ่านเมนูเส้นหลากหลายสไตล์
อร่อยกับก๋วยเตี๋ต้มยำหมูลอยน้ำชามละสิบห้าบาท
ต่อด้วยราดหน้าผัดซีอิ๊วเตาถ่านสูตรคุณพ่อที่สืบทอดกันมานานกว่า ห้าสิบสี่ ปี
ปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ฟิวชั่นท่ามกลางบรรยากาศสุดชิค
มาร่วมเรียนรู้และสัมผัสมนต์เสน่ห์ไปพร้อมกันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ